ข้าวต้มมัดจะอร่อยรสชาติหวานมันพอดีอยู่ที่การปรุงรสชาติตั้งแต่การผัด
โดยจะผัดข้าวเหนียวที่ผ่านการแช่น้ำและปรุงรสชาติให้มีรสหวานนำ
เค็มนิดที่เรียกกันว่าเค็มติดปลายลิ้น
จะได้รสชาติความมันจากกะทิที่ผัดจนเข้าถึงเนื้อข้าวเหนียว
และความมันจากถั่วดำที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้ข้าวต้มมัด
และต้องใส่ใจในความสวยงามด้วยการห่อไม่ให้เนื้อข้าวต้มเล็ดออกมาจากห่อใบตอง
จึงจะได้ข้าวต้มมัดที่น่ากิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน